มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่กาญจนบุรีครับ

บางส่วนเขาก็ไปตัดไม้เอามาทำฟืนนะฮะ ค่ะ
และหนึ่งในวงนั้นที่กำลังนั่งกินมะม่วงหาวมะนาวโหกันอยู่

อีกคนเดินผ่านมายิงเขาอีกตายสองครับ
คนก่อเหตุเนี่ยมีประวัตินะฮะ
เคยยิงคนตายมาแล้วแล้วติดคุกห้าปี
ครั้งนั้นที่ยิงคนตายจนต้องเข้าคุก
เพราะเขาบอกว่ายิงกระสือยายแก่

จะพ้นโทษออกมาจากคุกได้ประมาณแค่ปีเดียวเองครับ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นที่จะต้องอธิบายคุณผู้ชมได้เข้าใจ
เพราะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลสำคัญว่า
ปมเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ อา

เมื่อวานเนี่ยตำรวจสภเลาขวัญที่จังหวัดกาญจนบุรี
รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเหล่าขวัญ

ดูสิฮะหนทางกว่าจะเข้าไปมันเป็นป่าดงเต็มไปหมดเลยนะฮะ
กลางป่าพบศพนายเสริมศักดิ์หรือว่าในต้าอายุ สามสิบ
กับอีกหนึ่งศพคือนายบุญส่ง
หรือชาวบ้านจะเรียกลุงบุญส่งบ้างลุงส่งบ้าง
อายุ ห้าสิบเก้าโดนยิงตายครับสองคนนี้ ค่ะ
แล้วคนก่อเหตุคือนายจิระเดชทองยิ้มหรือว่าในต้อม

ก่อเหตุเสร็จแล้วเขาหนีไปครับ
แล้วพานางสาวชมพูนุษย์หรือว่ามดอายุ

เป็นเมียของนายต้าที่โดนยิงตายนะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นเธอก็แจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุ
ก็คือตัวของในต้อมจิระเดช จับกลุ่มตัวมือยิงได้ที่บ้านฮะ
ขวามือนี่คือคุณมดหรือว่านางสาวชมพูนุช
เมียของในต้าผู้ตายครับ
เมื่อวานนี้ผู้กำกับการสพลาวขวัญเนี่ย
เปิดเผยหลังจากการสอบสวนบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า

ผู้กำกับการสภ.เลาขวัญบอกว่าในต้อมโกรธแค้นและหวงอดีตเมีย

นายต้าผู้ตายไปยุ่งกับแฟนเก่าเขาก็คือนางสาวมด
ก็เลยใช้ปืนเก้า มมยิงไปที่ในต้า
ส่วนลุงบุญส่งที่ถูกยิงตายด้วยนั้น
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

ตำรวจบอกกับทีมข่าวของเรา
วันนี้มันมีปมเหตุที่พอสืบไปสืบมาแล้ว
อ้าว มันไม่ใช่เรื่องนั้นนี่
มันเป็นเรื่องความโกรธแค้นที่กีดกันความรัก
ตำรวจเรียกกิ๊กกับเต้ครับ
เป็นเยาวชนและเป็นพยานในวันที่เกิดเหตุมาสอบปากคำ
เพราะว่าในวงนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย
ก็มีหลายคนนั่งร่วมวงอยู่ด้วย

มีในต้อมมือปืนคนที่ยิง
แล้วก็มีนางสาวมดเมียของในต้า
แล้วก็มีตัวของลุงบุญส่ง

รวมทั้งก็จะมีเหมือนกับว่า
เยาวชนเขาก็ไปนั่งอยู่ระแวกแถวนั้นด้วย
โดยทั้งสองคนนี้บอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้เห็นสามคนเดินมาด้วยกัน
แล้วชวนลุงส่งมานั่งไม่ได้มีเสียงทะเลาะอะไรกัน
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับได้ยินเสียงปืนดังหกนัด
ก็เลยรีบออกมารีบหนีเลย
นี่คือเยาวชนที่เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น
ส่วนนางสาวมดบอกว่าในต้อมเนี่ยเคยคบกับ
นางสาวเนย ลูกสาวของเธอครับ
เธอมีลูกติดนางสาวเนยเป็นลูกติด
ของคุณมดอายุ สิบแปด
แล้วก็เพิ่งจะเลิกกันเพราะถูกในต้อมเนี่ยทำร้ายใช้ปืนขู่ ดูผังความสัมพันธ์
หน้าจอนะครับมันจะมีความซับซ้อนอยู่ มด มีลูกติดชื่อว่า
เนยปัจจุบันเนยอายุสิบแปด ปัจจุบันเนี่ยมด อยู่กินกับต้าที่โดน
ต้อมยิงตาย ก่อนหน้านั้นต้อมกับเนยเนี่ย ชอบพอกัน แต่ว่าหลัง
หลังเนยถูกต้อมทำร้ายใช้ปืนข่มขู่ก็เลยเลิก คืนวันที่
พฤศจิกายนครับ เธออยู่กับนายต้าสามีของเธอที่บ้าน นายต้อม
คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาง้อลูกสาว มาง้อมาง้อแต่เอาปืน
มาง้อด้วยนะฮะ พอรุ่งเช้าห้าพฤศจิกายนเนี่ยในต้อมเนี่ย
จะกลับบ้านแล้ว รถมอเตอร์ไซค์น้ำมันด้านหมดฮะ ตัวของนางสาวมด
บ้านก็น้ำมันหมดเหมือนกันอะโอเคเดี๋ยวเดินไปส่งก็ได้ไปด้วยกัน
ไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นกิ๊กกับเต้นั่งเล่นอยู่ที่เปรย์
เพราะว่าตรงบริเวณจุดเกิดเหตุนะฮะจะมีการผูกผ้าผูกเปรย์เอาไว้
เหมือนกับเป็นแคมป์แคมป์ย่อมลักษณะแบบนี้
ค่ะ นี่นะฮะกิ๊กกับเต้เขานั่งเล่นอยู่ที่เปล แล้วก็เจอลุงบุญส่งเนี่ยเดินผ่านมา
ตั้งวงกินมะม่วงหาวมะนาวโหสักพักหนึ่งจู่ๆต้อมหันไปพูดกับนายต้าสามีของนางสาวมด
ว่ามึงขัดใจน้องเนย แล้วก็ลั่นไกลใส่หกนัด
ลุงส่งที่นั่งอยู่ใกล้กันก็พลอยโดนยิงไปด้วยเหมือนโดนลูกหลงอะ อืม
นางสาวมดบอกว่าเธอตกใจมากเพราะเห็นสามีถูกยิงต่อหน้าต่อตา
นี่นะฮะ ตอนแรกเธอคิดว่าเธอน่าจะไม่รอดด้วยอะ
แต่ไม่รู้ว่าในต้อมเนี่ยเห็นว่าเธอเป็นแม่ของนางสาวเนย
ซึ่งเคยคบหาดูใจกับเนยมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่าเลยไว้ชีวิตเธอ
แล้วก็พาวกกลับไปส่งที่บ้านและพูดสั้นๆว่า หายไปซะนะ
ส่วนเนยเนี่ยผมจะดูแลเขาเอง นางสาวมดทั้งกลัวและงงและตกใจมากครับ
หลายอารมณ์มากนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย วันนี้นางสาวมดครับ
เมียของผู้ตายพานักข่าวไปที่จุดเกิดเหตุและดูจากภายนอกถ้าคนที่ไม่เคยเข้าไปมา
เข้าไปในป่าเนี่ยจะไม่รู้เลยฮะว่าอุ๊ยมันเข้าไปได้ด้วยเหรอเนี่ยมันรกชัดมาก
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราครับ ระหว่างที่เดินฝ่าดงป่าเข้าไปโดนหนามเกี่ยวด้วยฮะ
โดนหนามเกี่ยวโดนหนามข่วนด้วยเนี่ยเพราะว่ามันโอ้โหต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยต้องถอยออกมา
แต่ว่าคุณมดเขาเดินเข้าไปแล้วคุณแซคเลยอ้อมไปอีกทางหนึ่งนี่จังหวะนี้
ตรงนี้ค่อยเห็นเป็นทางหน่อยฮะที่ก้มเดินไปได้
เส้นทางนี้ทุกคนเดินเข้ามาเมื่อวานดูจากการสังเกตนะฮะ
รอยท้องรอยเท้าอะไรต่างๆ แล้วก็เหมือนกับต้นหญ้าเพิ่งจะถูกเหยียบไปไม่นานด้วย
มีการแผ้วถางเหมือนเป็นทางเดินให้คนได้เดินได้ ลักษณะเป็นโพรงคล้ายอุโมงค์ต้นไม้
ไปถึงที่เกิดเหตุที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนกับแคมป์ย่อมมีการกางเปรย์
ไอ้เม็ดเม็ดนั่นคือเม็ดมะม่วงหาวมะนาวโหนี่เม็ดนี้
ในที่เกิดเหตุมีข้าวของกระจัดกระจายมีเสือมีเปรย์ผูกเอาไว้
มีเท่ากองไฟอยู่สามกองนี่นะฮะ ข้อมูลเหล่านี้ก็ตรงตามที่มดได้เล่า
และบวกกับเยาวชนอีกสองคนก็คือ กิ๊กกับเต้ที่บอกว่าอะเขาก็มานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้ที่น่าตกใจก็คือว่าคุณแซคไปเจอฟอยล์หล่นกระจายอยู่หลายจุด ก็คาดว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ที่นั่งพักผ่อนสูดอากาศหรือเปล่า อาจจะเป็นสถานที่มั่วสุมเสพยาหรือไม่อย่างไร

มีวงขาวสองวง
แล้วก็มีฟอยตกกระจายบริเวณจุดเกิดเหตุ
นางสาวมดยืนยันว่าเธอไม่เคยเข้ามาที่จุดนี้มาก่อนเลย

นางสาวมดรีบตอบเลยว่าไม่ฉันไม่ได้เสพ

แล้วเธอก็เพ้อพูดบอกว่าเนี่ยพี่ต้าเขาโดนยิงตรงนี้
ตรงนี้เธอก็ชี้ให้ดูแล้วเธอก็คุยไปอีกแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาอีกฮะ

ก่อนออกมาเนี่ยพี่คนชื่อต้อมได้เสพยาก่อนออกมา

เพราะว่าเดินออกมาจากบ้านคือพาเขาลงจากบ้านมาแล้วพาเขามาส่ง

เขามีท่าทีแปลกๆไหมตอนที่เราเดินมากับเขา
เขาถือปืนพกเขาอะอยู่ในนี้

เขามีปืนรู้ว่าเขามีปืนมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว

เขามีปืนเขาไม่รู้ว่าเขาจะยิงไง
ทีแรกเขาเล็งมาที่นี่ก่อนนี่ยืนอยู่ตรงนี้
พี่ตาพี่ตาอยู่เนี่ยพี่ตาตาย
แล้วเขาเล็งมาที่เราเหรอปืนตอนแรกอะเขาพูดว่าไงตอนนั้น
เขาไม่พูดอะไรแต่ว่าเขายิงแล้วอะ
เขาบอกว่าทีแรกเขาตั้งใจจะยิงหนูด้วย
แต่เขาบอกว่าเอาไว้ยังมีประโยชน์อยู่
เขาเลยยิงพี่ต้าตายเลยทีเดียวพี่ต้ายิงหัวพี่ต้า
ระหว่างที่เล่าเล่าไปเธอก็จะสลับพูดว่าเนี่ยพี่ต้าตายพี่ต้าตายแล้ว
แล้วก็ร้องไห้เป็นแบบนี้อยู่หลายรอบอะครับ

ก็เลยเดินสำรวจพื้นที่รอบตรงจุดนั้น
ดี๋ยวลองดูหน่อยว่าคุณแซคเจออะไรบ้างนะฮะ

ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับการนั่งมั่วสุมกันเหมือนกัน
เพราะว่าที่บริเวณพื้นนะคุณผู้ชมครับดูเนี่ยว่าจะมีลักษณะก็คือมีพวกฟอยล์นะฮะอยู่ที่บริเวณพื้นเนี่ยกระจัดกระจายกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ซองของบุหรี่ด้วย มีเป็นซองลักษณะใสๆแบบนี้คุณผู้ชมอยู่ตกอยู่เนี่ยประมาณทัก สี่ถึงห้า ซองเลยนะครับเป็นซองลักษณะใสๆแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้สำหรับการใส่อะไรนะครับแต่ว่ามีการกระจัดกระจายอยู่ที่บริเวณพื้นรวมถึงหลอดที่มีการถูกตัดด้วยนะครับแล้วก็หากสังเกตดูดีๆก็คือเส้นทางแต่ละเส้นทางนะครับมีการ
โยงกันในการเดินทางเข้าออกนะครับซึ่งตรงนี้พื้นที่บริเวณกว้างๆก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีเศษพวกการจุดยากันยุงนะครับขวดน้ำแล้วก็ข้าวของต่างๆกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งคนในพื้นที่บอกว่าถ้าหากไม่ใช่คนที่จะเข้ามาจริงๆเนี่ยคงที่จะไม่เข้ามาและบางคนบอกว่าเข้ามาปิกนิกก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่า

เธอเสียใจมากครับ อันนี้หนูไม่รู้ว่าเขารู้จักกันหรือเปล่านะคะ ค่ะ เราอยากให้คาดหวังเรื่องโทษเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ ก็ถ้าประหารได้ก็ประหาร
ในขณะที่วัดหนองสแลบครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ตั้งสวดศพของในต้า
มิ้นคุณผู้ชมครับ ยังไม่มีใครกล้าบอกข่าวร้ายนี้
กับแม่ของผู้ตายให้ได้รู้นะฮะ อืม
เพราะว่าแม่ของผู้ตายเนี่ยป่วยติดเตียงอยู่กลัวว่าเดี๋ยวจะทำใจไม่ได้
มันจะทำให้อาการที่ป่วยนั้นทรุดหนัก
คือทางครอบครัวยังไม่ได้บอกข่าวร้ายนี้นะครับ
และก็มีข้อมูลว่าทางญาติของในต้อมคือญาติคนก่อเหตุช่วยเหลือค่าทำศพ สี่หมื่น บาท
แต่ไม่มีใครอยากจะรับเงินก้อนนั้น
และขอให้ตำรวจ เอาผิดดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ขณะที่ญาติของผู้ก่อเหตุครับบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจริงแล้วเขาเป็นคนดีมากเลยนะ
ส่วนปืนก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยก็ไม่รู้ว่าเอาปืนมาจากไหน

แล้วที่ไปผัวพันชอบพอกับนางสาวเนยลูกติดของนางสาวมด

ญาติของผู้ก่อเหตุก็คือยังมืดแปดด้านยังงงอยู่เลย
เอายาเขาก็ไม่ได้เสพนะปืนเขาก็ไม่ได้พกนะไม่เห็นมาก่อนเลย
แล้วเขาเป็นคนดีด้วยนะเขาชอบกับนางสาวเนยเหรอเนี่ย

แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ยินดีจะช่วยเหลือรับผิดชอบกับทางครอบครัวของผู้ตายทั้งสองชีวิตที่โดนยิงนะฮะ
ตรวจสอบประวัติของในต้อมผู้ก่อเหตุครับพบว่ามีประวัติก่อเหตุฆ่าคนตายมาก่อน
เคยก่อเหตุฆาตกรรมเมื่อปีห้าเก้า ตอนนั้นเนี่ยเขาก่อเหตุคือใช้ปืนยิงคนแก่
ศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี แต่ว่าติดคุกจริงๆ
แค่ห้าปีพ้นโทษออกมาเมื่อปีหกห้าปีที่แล้วแล้วมาปีนี้หกหกครับ

เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
เมื่อวานตอนแรกข้อมูลบอกว่าเป็นปมหึงหวง
ว่า ในต้าผู้ตายมายุ่งเกี่ยวกับแฟนเก่าของเขาคือนางสาวมด
แต่ว่าไปไปมาวันนี้เนี่ย กลายเป็นว่า ในต้อมเนี่ยชอบพอกับนางสาวเนย
และสุดท้ายนางสาวเนยขอเลิกรากัน
ตัวของผู้ก่อเหตุนั้นอาจจะฝังใจแค้นหรือเปล่า
คิดว่า ตัวของพ่อเลี้ยงนางสาวเนยเนี่ยมาขวางทางรักมากีดกันเข้ามา
เพราะเขาพูดว่ามึงขัดใจแล้วก็ยิง
อันนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบขยายผลนะฮะ
กว่าจะมีพยานหลักฐานทุกอย่างรัดกลุ่มเพียงพอแน่นหนา
สิ่งที่เกิดขึ้นครับพฤติการของในต้อมคนก่อเหตุคือ
เวลาดีดยามีข้อมูลรายงานว่าเขาชอบปีนหลังคาบ้านแล้วขึ้นไปเล่นกีตาร์
เมื่อวานนี้ก่อนจะมอบตัวสิ่งที่เขาทำคือ เล่นกีต้าครับ
เอางั้นอนุมานได้ไหมคะว่าอาจจะเสพยาหรือเปล่า?
พอมีอาการก็เลยจะไปดีดกีต้าก่อนเล่นกีต้าก่อน
แต่ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนมีคำถามค่ะว่าเอ๊ะฆ่าคนตายโทษจำคุกยี่สิบห้าปีติดจริงห้าปีเองเหรอ
แล้วก่อเหตุยิงคนตายอีกแล้ว
เนี่ยแล้วคือยังไงอะคะ
มินและคุณผู้ชมครับมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าญาติพี่น้องเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะฮะ
แต่เขาไม่ได้ใช้อิทธิพลหรืออำนาจใดนะเพราะไม่มีใครอยากยุ่งครับ

เวลาใครไปทำให้ตัวของในต้อมโกรธหรือไม่พอใจ
สิ่งที่ในต้อมจะแสดงออกคืออาฆาตแค้น

แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามทำให้ในต้อมชอบพอทำดีกับในต้อม ต้อมจะดีตอบกลับทันที คือดีมาดีตอบ

อันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
นิสัยประวัติพฤติการของผู้ก่อเหตุ
ตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีแจ้งข้อหาเบื้องต้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ

หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมมีคำชี้แจงเพิ่มเติม
จะรายงานให้ทราบต่อไปกับเหตุการณ์นี้ฮะ